ส่วนเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
รถขายโรตีก็จะต้องมีถังแก๊สติดไปด้วยนะคะ
แล้วปรากฏว่าถังแก๊สของรถขายโรตีเกิดระเบิดขึ้นมาค่ะ
โอ้โหน่ากลัวเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่ารถเนี่ยจะเห็นรถขายอาหารตั้งอยู่ใกล้กันเลย
แล้วข้างเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมคะก็มีถังแก๊สอีกเหมือนกัน
แล้วจู่ไฟมันลุกแบบนี้พ่อค้าขายโรตีไปแล้วค่ะ
คนแถวนั้นเห็นไหมคะต้องรีบไปจับถังแก๊ส

เอาถังแก๊สออกมาเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมา
เพราะมันสามารถที่จะลุกลามได้เลย
นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณหนึ่งทุ่ม
ของเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมวันพุธ
ที่จังหวัดเชียงรายนะคะคนขายอาหารกันอยู่เต็มเลยตรงนั้นหลายร้าน
หนึ่งในนั้นก็คือร้านขายโรตี
พ่อค้าขายโรตีกำลังทำโรตีให้ลูกค้า
แล้วแก๊สมันก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แน่นอนทุกคนตกอกตกใจนะคะ
พลเมืองดีซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพ่อค้าแถวนั้นด้วยกัน
ต้องช่วยกันนะคะ เอาถังแก๊สออกเอารถมอเตอร์ไซค์ออกนะคะ
แล้วก็เข็นรถโรตีให้ออกไปจากจุดนั้นนะคะ
เพราะว่าแหม่รถหลายคันเหลือเกินตรงจุดนั้นก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะลุกลาม
แล้วเป็นอันตรายแล้วก็เอาถังน้ำไปช่วยกันดับไฟค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ระทึกจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
พ่อค้าโรตีเนี่ยโดนนะคะถูกไฟคลอกค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างต้องช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็คาดว่าน่าจะมาจากแก๊สรั่วนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะเนี่ยจู่
พอก้มไปจะไปเปิดแก๊สหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมาแล้วก็ลามแบบนี้เลยนะคะ
นี่ก็เป็นความอันตรายอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ใช้แก๊สค่ะ
ยังร้อนอยู่ยังเกี่ยวกับไฟ
ไฟไหม้รถหรูครับในอู่ซ่อมชื่อดังนะครับแถวซอยศูนย์วิจัย
รถหรูสองคันเรียบร้อยฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห หัวหน้าทีมเขาต้องคอยเตือนนะ ค่ะ
นักดับเพลิงที่เข้าไปฉีดน้ำและฉีดน้ำยาโฟมระงับไฟที่กำลังลุกไหม้
รถหรูสองคันนะครับไม่ทันขาดคำในเสียงระเบิดดังขึ้นแต่ไม่รุนแรงมาก
ย้ำอีกทีนะฮะว่าให้ถอยห่างเพราะว่าแบตเตอรี่ในรถมันอาจจะระเบิดซ้ำได้เห็นไหม

แต่ควันนี่ก็รุนแรงเลยนะคะคือเชื้อเพลิงมันก็หนักหนักเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหแล้วมันลามเนอะใช่อู่ซ่อมรถอะ
แล้วตรงนั้นนะอู่ซ่อมรถเนี่ยมันมีเชื้อไฟเยอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองครับอู่ซ่อมรถเมอร์ซีเดสอยู่ในซอยศูนย์วิจัยถนนพระรามเก้า
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีไฟลุกไหม้อยู่ในอู่เนี่ยรถเก๋งสองคันไปเรียบร้อยแล้วจอดรอซ่อมอยู่
ขณะเดียวกันครับมีคนเอาถังดับเพลิงฉีดน้ำยาเพื่อระงับไฟนะฮะ
แต่เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะจนทุกคนต้องถอยออกมาก่อนถอยมาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนแล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่คุมสถานการณ์จะดีกว่า
หลังเกิดเหตุพบรถเสียหายสองคันหนึ่งคันเป็นรถเมอร์ซีเดสนะครับส่วนอีกคันเป็นรถตระกูลยุโรป
ตำรวจสนมักกษันประสานชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยรอบเพื่อหาสาเหตุครับ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนมักกษันเจ้าของคดีระบุว่า
ได้สั่งกั้นพื้นที่เกิดเหตุแล้วเป็นเขตห่วงห้าม
เนื่องจากยังต้องหาสาเหตุอย่างละเอียด
ตอนนี้ทำอะไรบ้างเชิญเจ้าของอู่มานะครับ
พนักงานสอบสวนสอบนะครับเบื้องต้นพนักงานอ้างว่า
หมายถึงพนักงานของอู่นะเห็นไฟเนี่ยลุกจากรถเมอร์ซีเดส
แล้วลามมารถอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างกันเคราะห์ดีนะครับ

อันตรายมากจริง